วันนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ทุกผู้ชมครับที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
เวลาเราดูข่าวประชุมคอรมอลในช่วงนี้
เห็นรัฐมนตรีเห็นท่านนายก
หรือว่าคนที่มาที่ธรรมเนียบช่วงวันประชุมคอรมอ
จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมตึกบัญชาการมีสังกษีเขียวอะไร

คือเขากำลังปรับปรุงก่อสร้างกันอยู่

แต่ว่าวันนี้คนงานที่กำลังก่อสร้างอยู่
แล้วขึ้นไปฉาบปูนบริเวณตึกบัญชาการที่กำลังปรับปรุงเนี่ย
ตกลงมาจากชั้นห้านะฮะ
ตกมาจากชั้นห้าแล้วก็ไปติดอยู่ที่ชั้น๓
ก็โชคดีที่ไม่ถึงขั้นสาหัสนะครับ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยมีศีรษะแตกนะครับ
แต่ก็สร้างความตกอกตกใจกันนั่นแหละนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่คนงานวัยสิบแปดปี

ขึ้นไปทำการก่อสร้างปรับปรุงตึกบัญชาการหนึ่งและตึกบัญชาการสอง
กำลังฉาบปูนอยู่ที่ชั้นห้าตรงทางเชื่อม

ก็พลัดตกลงมาแล้วไปติดค้างอยู่ที่นั่งร้านชั้นที่๓

อย่างนั้นลงมาข้างล่างสุดเนี่ยจะอันตรายกว่านี้นะครับ
ก็ทำให้เพื่อนคนงานตกอกตกใจนะครับ
แล้วก็ช่วยกันพยุงตัวเข้ามา
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลวัชิระพยาบาลนะครับ
อาการก็ศีรษะแตกบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็มีรายงานว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ
ก็มีหลายคนที่พลัดตกลงมาในระหว่างการก่อสร้างนะครับ

ความปลอดภัยเป็นยังไงเนี่ยในการก่อสร้างตรงนี้เนี่ย

เพราะนักของนักข่าวก็ต้องอยู่แถวนั้นกันเยอะ